แสงประหลาดเนี่ยแอบนึกถึงว่าเป็นผีหรือกระสอบกระสือทั้งนั้นเลย
นะจะจริงหรือเปล่ายังไงวันนี้เรารวบรวมมาให้ดูพร้อมกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องปอบกระสือกันบ้าง
เมื่อชาวบ้านพบแสงประหลาดจึงต่างเชื่อกันว่า
ต้องเป็นผีปอบหรือกระสืออย่างแน่นอน
แต่จะเป็นยังไงไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านตื่นตา
เพราะพบแสงประหลาดอยู่กลางทุ่งนาของหมู่บ้าน
เชื่อว่าเป็นแสงของผีปอบ
นี่คือแสงอะไรไม่รู้แต่ชาวบ้านเนี่ยคาดกันว่า
นี่คือแสงของผีปอบ
โดยชาวบ้านถนนชัยหมู่แปดตำบลกันตัวรมาศ
อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ท่านหนึ่ง
เป็นผู้ถ่ายแสงประหลาดนี้ได้ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
ลอยอยู่นานราวครึ่งชั่วโมง
ซึ่งลักษณะของแสงนี้เนี่ยเป็นแสงสีแดงสลับกับสีเขียว
ลอยวูบวาบอยู่บนท้องฟ้า
อีกทั้งยังเห็นว่าแสงคล้ายกับหน้าคนโดยเป็นผู้ชาย
จากนั้นเนี่ยทีมงานก็ได้เดินทางไปพบกับอาจารย์โหละ
สับปะเลออายุน้อยประจำหมู่บ้าน
เป็นผู้ที่ถ่ายคลิปได้เดี๋ยวเราไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์กันครับ
มันก็ไปมาไปมาไปมาตอนแรกมันจะมาทางนี้
แล้วลูกน้องมาพอดีเลยมันไม่มา
ตอนแรกมันเป็นสีแดงแล้วก็มันมีสีเขียวมันก็วาบวาบแล้วมันส่องลูกตา
อาจารย์โละบอกอีกว่านี่นะไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นแต่เป็นครั้งที่สามแล้วล่ะครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้กลัวอะไร
และมีความเชื่อว่าแสงประหลาดนี้น่าจะมีคนมาลองของ
ส่วนคุณสนานน่าชมผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโดยส่วนตัวยังไม่เคยเห็นกับตา
แต่มีลูกบ้านส่งคลิปแสงประหลาดมาให้ตนเนี่ยดูเป็นประจำ
ว่าพบดวงไฟประหลาดกลางทุ่งนาบ้างในป่ายางบ้าง
ซึ่งตนนั้นก็อยากจะให้คนที่เห็นเนี่ยใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ
ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารมีชาวบ้านถ่ายคลิปแสงปริศนาได้เชื่อว่าเป็นแสงกระสือ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันครับ

ดูแล้วก็ขนลุกเลยล่ะครับคุณผู้ชมคิดว่าแสงนี้เนี่ยคือแสงอะไร
แต่ไม่ใช่แสงสุดท้ายแน่นอน
ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับแสงกระสือมากเลยล่ะครับ
คลิปนี้ถูกถ่ายในช่วงเวลาประมาณตีสามเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เชื่อว่าสิ่งที่เห็นนั่นก็คือผีกระสือ
ณบ้านเลขที่แปดสิบแปดถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารก็พบว่า
มีบ้านอยู่ประมาณสองหลังด้านข้างเป็นป่าส่วนด้านหน้าเป็นร้านอาหาร
พบกับคุณพัชรินพงขยันอายุยี่สิบปีผู้ที่เห็นแสงประหลาดได้เล่าว่า
เธอกับน้องชายกำลังเดินออกจากร้านเพื่อที่จะเข้าบ้านมาช่วงเวลาประมาณตีสาม
ก็ได้มองเห็นแสงประหลาดลอยอยู่บนฟ้าน้องชายจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้
โดยเธอเชื่อว่าน่าจะเป็นผีกระสือส่วนคุณบุญเพ็งลูกคมเจ้าของร้านอาหารเปิดเผยว่า
เขาเนี่ยได้ดูคลิปที่ลูกถ่ายแล้วมั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นแสงจากกระสือแน่นอน
เพราะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้เห็นแสงดังกล่าวและได้วิ่งไล่เอาไฟส่องตามหา
แต่แสงนั้นก็หายไปทั้งหมดทั้งมวลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ